ข่าวนี้ขอกรี๊ดดังเลยนะเพราะอยากจะเป็นนุชกับเขาบ้างค่ะค่ะ
ให้กับนักร้องดังคุณเป๊กผลิตโชคนะคะบอกเลยว่าถือเลิกดี
วันวาเลนไทยที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะจัดข่าวนะคะจัดงานแถลงคอนเสิร์ตนะคะ
เดี่ยวด้วยครั้งนี้เป็นครั้งเดี่ยวและครั้งที่สองด้วยนะ
สร้างปรากฏการณ์แฟนนะแห่ไปรอซื้อบัตรล่วงหน้าถึง
นี่ สี่ถึงห้า คืนก่อนแถลงเลยนะ ขนาดนั้นเลยคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห
แล้วก็เพียงไม่ถึงห้านาทีนะคะขายบัตรหมดเกลี้ยงทั้งสองรอบเลย
แม้จะเพิ่มรอบที่สามอีกห้านาทีต่อมาก็หมด
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะไม่ฮอตจริงทำไม่ได้

ไม่ใช่เด้อนะคะบอกเลยว่าวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะ
ที่ตึกแกมมี่แทบแตกเลยแล้วก็เสียงกรี๊ดเนี่ยบอกเลยนี่

โอ้โห ดังจริงไม่ดัง

ใช่แล้วก็ต่อเนื่องกันมาเลยนะแบบว่าแรงดีไม่มีตกจริงนะคะ
เชื่อว่าต่อให้เปิดอีกหลายรอบก็ขายหมดอยู่ดีนะคะ
ก็ไปเจอกันที่งานคอนเสิร์ตนะถ้าใครมีบัตรนะจ๊ะ